รปภเป็นอาชีพที่สุจริตนะคะจู่โดนด่าว่า
ก็แค่หมาเฝ้าประตูที่ฆ่ากระจอกโอ้โหมันเจ็บนะครับคุณผู้ชม
เหตุการณ์ที่จะเล่าต่อไปนี้เกิดที่อุทยานอาการอาชีพที่เมืองนครปฐม
รอปภเขาก็ทำหน้าที่ของเขาปรากฏว่ามีผู้ชายสองคน
แต่รอปภห้ามก็คือเขาทำตามหน้าที่นะคะ
ชายสองคนไม่พอใจกลายเป็นว่ามาด่ารอปภ.
แล้วทำร้ายร่างกายรอปภกลายเป็นคลิปนี้เชิญค่ะ

หนึ่งในนั้นเนี่ยพยายามถามรปภว่ามันด่าทำไมนะ
คือรอปภเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็ทำหน้าที่ของเขาเห็นไหมไม่ให้เข้าอะมันเป็นอุทยานการอาชีพ
ที่เมืองนครปฐมคือตรงนี้เขาไม่ให้เข้าไปขายของ
แต่สองคนจะเข้าไปรอปภไม่ให้เข้าไป
ด่าหาว่าเป็นรอปภเป็นขี่ค่ะ
กระจอกหมาเฝ้าประตูสารพัดสารเพค่ะ
สุดท้ายแล้วกลายเป็นว่ารอปภเจ็บตัวนะคะ
รอปภนายนี้ชื่อว่านายเชิดชาย
เกิดห้วยชันอายุสี่สิบสามปีค่ะ
อย่างที่บอกไปพอโดนต่อยเสร็จปุ๊บ
พี่แกไปแจ้งความที่สพเมืองนครปฐมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
กะให้ตำรวจติดตามตัวผู้ชายสองคนน่ะ
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป